หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่นครศรีธรรมราชค่ะ
มีคนร้ายบุกเข้าไปงัดแงะที่บ้านหลังหนึ่ง

แล้วคนร้ายก็ช่างเลือกจริงค่ะ
ไปขึ้นบ้านน้องสาวของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ

ช่างเลือกมากสุดท้ายโดนจับนะคะ

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชควบคุมตัวคนร้ายคนนี้ไปทำแผนนะคะ
นายพงศฤษสุขมิ่งอายุสี่สิบสองปีค่ะ

นี่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เพราะว่าไปก่อเหตุลักษัพที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นบ้านของนายกิติพัฒน์คดชุมอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นทนายความ
และนางรัตยาเกรดวรชัย
ซึ่งเป็นน้องสาวของพลตำรวจเอกวรชัยเกตวรชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
แล้วก็ได้ทรัพย์สินไปเยอะเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นยี่สิบเก้าพฤษภาคม
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะครับ
ป๊อปทอนหงคนนี้คนร้ายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มา
เป็นหมู่บ้านนะคะ อืม อยู่ติดกับถนนพัฒนาการคูขวาง
แล้วก็เหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์วนเห็นไหมคะ
วนดูลาดเหลา แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในซอยที่อยู่ใกล้ใกล้กับป้อมรอปภ.
เหมือนวนดูเลือกดูจะเข้าบ้านไหนดีบ้านไหนไม่มีคน
สุดท้ายเนี่ยเดินเข้าไปด้านหลังบ้านของนางรัตยา
น้องสาวของรองพบตรค่ะครับวิธีการคือ
แล้วก็ใช้แฉลงเหล็กงัดกระจกหน้าต่างที่ไม่มีเหล็กดัดติดตั้งเอาไว้นะคะ
แล้วปีนเข้าไปในบ้านหรือค้นทรัพย์สินเพราะว่าไม่มีคนอยู่ด้วย
รองเท้าผ่าใบแบรนด์เนมได้หลายอย่างแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ครับ เจ้าหน้าที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
รอยจากภาพในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ จนจับได้นะคะ
คือเสื้อตัวหนึ่งสามพันกว่าบาทนะครับขโมยไปได้ใส่เลยจ้าโอ้โห
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนสายนครศรีธรรมราชพรมคิรีนะคะ
ก็เลยไปตรวจค้นที่บ้านยึดของกลางได้จำนวนนึง
คนก่อเหตุก็รับสารภาพบอกว่าอยากได้เงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพ
อืม พอไปดูประวัติมีหมายจับคดีรักทรัพย์ตั้งหกคดีคุณผู้ชม ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัวชั่วคราวแล้วก็มาก่อเหตุอีก
กิติพัฒน์เจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้ตนเองกับนางรัตยาภรรยาซื้อเอาไว้
แต่ไม่ค่อยได้อยู่ค่ะเพราะว่ามีบ้านอีกหลังนึง
ก็เลยมีทรัพย์สินไม่ค่อยมากนัก
มันน่าจะต้องขยายผลให้ให้มากกว่านี้เพราะว่า นครเราเนี่ย
โดยหลักแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะพวกลักเล็กขโมยน้อย
แล้วถ้าเกิดว่าผู้เสียหายรายอื่น มีก็น่าจะ ให้มาดู
เผื่อจะได้ มันมันจะได้จะได้จัดการให้ให้เรียบร้อย
เพราะว่าถ้าหลุดหลุดออกมาก็โดนอีกคนมันติด
มันไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าบ้านหลังไหนถูกคนร้าย

ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะไปดูของกลางที่โรงพักได้นะคะ